คดีอีกคดีหนึ่งที่เราตามกันอยู่ก็คือคดีของผู้การชนบุรี
ซึ่งก็มีการเปิดออกมาจากคุณชูวิทย์บอกเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับตำแหน่ง
ผบตร นะคะที่มีการทำงานกันนะคะซึ่งวันนี้ค่ะ ครับ
ท่านรองผู้บัญชาการก็ตอบเรื่องนี้ด้วยเช่นเดียวกันบอกไม่เกี่ยวนะคะ
พูดถึงคดีผู้การชนบุรีที่ว่ามีการโยงไปถึงการแย่งชิงตำแหน่ง
ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติยืนยันบอกไม่จริงนะคะ
เหตุเกิดจากผู้ใต้บังคับบัญชาทำผิดแล้วไปดึงผู้บังคับบัญชามาทะเลาะกัน
ก็ย้ำนะคะว่าไม่มีรองพบตรหรือผู้ช่วยผบตรคนไหนเข้าไปเกี่ยวข้อง
ซึ่งการบังคับใช้กฎหมายอยู่ที่ผู้บังคับการรองผู้บังคับการผู้กำกับและสารวัตร
จากการสืบสวนทราบว่าผู้ต้องหาคดีพนันออนไลน์เสนอเงินให้ ห้าสิบสาม ล้าน
แต่ขอเพิ่มเป็นหนึ่งร้อยสี่สิบล้านก็เลยเกิดความขัดแย้งกันเองจนนำมาสู่การแจ้งความ
เมื่อวานนี้ได้แจ้งข้อหากับตำรวจชั้นประทวนเพิ่มหนึ่งนาย
ซึ่งเป็นผู้ทำรายงานการสืบสวนแล้วก็อยู่ใกล้ตัวในบอยซึ่งให้การรับสารภาพค่ะ
แล้วก็พบว่าในบอยเนี่ยนะคะเป็นคนชี้เป้าและเสนอเงินเพื่อให้ในเป้จ่าย

บอยเองเนี่ยนะคะยังเป็นคนสั่งการให้ตำรวจไปข่มขู่จนพ่อของในเป้เครียด
แล้วก็สุดท้ายเส้นเลือดในสมองแตกตอนตำรวจไปตรวจค้น
ตรงจุดนี้ในเป้เห็นแบบนั้นก็เลยยอม
แต่ยอมแล้วก็สะสมความแค้นสุดท้ายมาตลบหลังแจ้งความกับตำรวจชุดที่ไปจับกลุ่มค่ะ
อย่างเรื่องของชมบุรีนะครับเอ่อ
ทำมานานแล้วนะแต่เดิมมันไม่มีปัญหาเพราะมันลงตัว
แต่ว่าพอตอนนี้ ไปรีบเขามากนะครับ
ไอ้รีดเขาไม่พอนะไปข่มขู่ลูกเมียเขาข่มขู่พ่อเขาจนกระทั่งเส้นเลือดสมองแตก
ไอ้นี่ก็หลังพิงฝาก็สู้นะครับก็
รู้อยู่แล้วตัวเองไปแจ้งความกับตำรวจ
ก็ต้องโดนดำเนินคดีด้วยนะครับ
แต่ก็วันนี้ก็ทิ้งบอมแล้ว
คือตัวเองเนี่ยทำชั่วเองนะครับ

แย่งชิงตำแหน่งผบตรบ้าง
นะครับนะก็วันนี้ก็ต้องยืนยันว่า

คุณผู้ชมค่ะทีมข่าวของเราได้หลักฐานเป็นคลิปเสียงนะคะ
ที่ในต้นในต้นนี่ก็เป็นหนึ่งในแก๊งของทางผู้การเนี่ยนะคะ
เป็นคลิปเสียงตอนที่ในต้นโทรศัพท์มาหาในแก๊ปในแก๊ปเป็นเพื่อนของในเป้
เป็นการทวงเงิน ยี่สิบห้า ล้านบาทที่ยังค้างอยู่
แก๊ปเป็นคนทำหน้าที่หาผู้มีอิทธิพลมาหนุนหลังให้ในเป้ค่ะ
ไปฟังเสียงในช่วงนี้กันหน่อยค่ะ
ยังไม่รู้มันจะยังไงกันต่อพี่ เฮ้ยถ้าดึงกันแบบนี้ไม่ไม่ได้นะเพราะว่า อืมจะมีปัญหาเลยนะ ก็ติดต่อไม่ได้สักคนเลย อ๋อ พ่อเขาป่วยพี่ผมไม่รู้ทำไงผมบอกไปแล้วพี่ ถ้า
ใจเย็นพี่ใจเย็นพี่ได้หาทางออก
ด้วยว่าเขาจะล่ออืม
มันจะได้ไม่มีอะไรติดค้างกันครับพี่ครับแล้วพี่แล้วเดี๋ยวเขาเคลียร์เสร็จปุ๊บน่ะ
พี่รีบเดินตัวให้ไม่ใช่ แล้วนี่พี่พี่
เรียบร้อยหมดแล้วเรียบร้อยหมดแล้ว
ครับพี่ครับ อืม อ๋อไม่ต้องห่วงครับมันมันมีสูงกว่านั้นเยอะไม่ต้องห่วง
มันมีไฟเขียวมาหมดแล้วเพียงแต่ว่าตอนนี้เราขาลอยอยู่
มันไม่ดีไงทิ้งช่วงไว้นานเดี๋ยวมันจะซ้ำรอยเอาอีก อ่า
ถ้าเราฟังมาด้วยกันเนี่ยนะคะในคลิปเสียงนี้
เมื่อสองสัปดาห์ที่แล้วมีพลเรือน
ซึ่งเป็นที่ปรึกษาของนายทหารคนหนึ่งมาสอบถามค่ะ
หลังจากนั้นก็เลยไปตรวจสอบทางลับ
มาอีกหนึ่งสัปดาห์ก็มีเจ้าหน้าที่ของอายการ
มาสอบถามเรื่องในเป้อีกนะคะซึ่งหลังจากนั้นก็ปรากฏว่า
มีคลิปเสียงเนี่ยค่ะก็เลยเอกใจย้อน
กลับไปตรวจสอบเหตุผลที่ทำไม
เพราะฉะนั้นเขาบอกเขาวิเคราะห์ได้ว่า
หลังจากในแก๊ปถูกโทรทวงเงินบ่อย
ก็ไปปรึกษากับกลุ่มเพื่อนและผู้ใหญ่

จะมีการดำเนินคดีกับแก๊งพนันหรือเปล่า
พอเช็คหลายรอบว่าไม่มีหน่วยงานไหน
จะดำเนินคดีกับกลุ่มที่ในต้นอ้าง
ก็เลยไปแจ้งความว่าถูกรีดทรัพย์ค่ะ
ก่อนที่จะเป็นข่าวอยู่แล้วว่ามันไม่เกี่ยวข้องกับเรา แล้วก็มองว่าถ้าตอนนั้นเราไม่รู้ว่ามันมันเป็นเจ้าของเว็บพนัน เราคิดว่าเป็นแก๊งต้มตุ๋นแล้วก็ไปตอบทรัพย์เราก็ไม่รู้มีการจับกันจริง ก็เลยยังไม่มีการตั้งคดีหรือตรวจสอบอะไร

อธิบดีก็เพิ่งน่าจะเพิ่งเห็นข่าวเช้านี้เหมือนกันว่า

แต่เท่าที่ฟังคลิปก็ไม่ได้อ้างว่าว่าท่านเรียกนะ

นายพงศธรเนี่ยนะคะยังพบว่าในต้น

โลโก้ผิดหน่วยงานค่ะ

วันนี้ไทยรัฐนิวโชว์จะมีรายละเอียดเรื่องนี้ค่ะ ครับ